ส่วนช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ไปดูโรงเรียนที่เขาเปิดเรียนในช่วงนี้
เปิดสวนทางกันกับนักเรียนทั่วไปนะคะ
โรงเรียนชราบาลวุฒิวิทยาลัยนะ
เขาบอกว่าเป็นโรงเรียนแห่งความสุขค่ะ
ของคนที่อยู่ในวัยชรา
แต่ว่าโรงเรียนนี้มีคนมาดูงาน

ก็มาดูงานเพื่อเป็นต้นแบบด้วยค่ะ ครับ
นี่คือบรรยากาศของโรงเรียนชราบาลวุฒิวิทยาลัย
ในตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
โดยเทศบาลตำบลเชิงดอยได้เปิดการเรียน
การสอนแก่ผู้สูงอายุ สาม ปีผ่านมาแล้วค่ะ
บรรยากาศค่ะเมื่อวานนี้เปิดเทอมวันแรกคึกคักนะคะ
มีผู้ประสงค์เข้าเรียน สามร้อยสี่สิบ คน
เป็นนักเรียนในพื้นที่ สองร้อย คน
แล้วก็นอกพื้นที่อีกกว่าหนึ่งร้อยคนค่ะ
ก็เลยทำให้ปีนี้นายเฉลิมสารแปง
เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงดอย
ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้ง

ไว้ที่ สี่ร้อย คนต่อหนึ่งภาคเรียน

มีหน่วยงานที่สนใจไปศึกษาดูงานนะคะ

สวีเดนแคนาดาแล้วก็อังกฤษค่ะ

เดินทางมาเยี่ยมชมการเรียนการสอน

เป็นโรงเรียนแห่งความสุข

แต่เน้นสันทนาการและการถ่ายทอดภูมิปัญญา
ของผู้สูงอายุไปสู่เยาวชนที่สนใจ
และเรียนกันไปจนไม่สามารถจะเรียนได้

คือเขาเรียกว่าเรียนกันชั่วชีวิตนะฮะ

นอกจากนี้ช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน

ของพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยก็คือผู้สูงอายุนะคะของชาวเหนือนำอาหาร
พืชผักแม้กระทั่งเครื่องสำอางเครื่องจักษาน
สลากกินแบ่งรัฐบาลก็มาขายด้วยนะ

ก่อนเข้าเรียนได้เป็นอย่างดีช้อปปิ้งกันก่อน
แล้วค่อยไปเข้าเรียนเพราะว่าเรียนไปเดี๋ยวกลับบ้านก็ต้องไปทำอาหารให้กับลูกหลานทานนะคะ
แต่สิ่งสำคัญมากคือความอบอุ่นนะครับ
ผู้สูงอายุได้ใช้กิจกรรมที่ร่วมกันนะครับ
ก็ดูแลฟื้นฟูทั้งร่างกายและก็จิตใจด้วย

ดูแลตัวเองอย่างไรเราดูแลตัวเองแบบนี้